ช่วงเย็นที่ผ่านมามีเหตุกระหน่ำยิงเข้าไปในงานแต่งงานแห่งหนึ่งฮะ
คราวนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า ราย และท้ายที่สุด หนึ่งในห้านั้นเสียชีวิตนะครับ
นี่เป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบสารที่เกิดเหตุนะครับ
ตำรวจสนสุธิศาลลงตรวจสอบจุดเกิดเหตุภายในซอยสุธิพงศ์หนึ่งทับหนึ่ง
แขวงดินแดงเขตดินแดงหลังสนสุธิศาลแค่นั้นเองนะฮะ
พบหัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดหลายนัดตกเกลื่อนอยู่ตามพื้นนะครับ
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุยิงกัน
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า คนเป็นชาย สี่ คน และเป็นหญิง หนึ่ง คน
โดยจุดเกิดเหตุเป็นโรงจอดรถของบริษัท
รับติดตั้งระบบท่อสานุปโภค
หนึ่งนะครับหน่วยกู้ชีพนเรนทรเร่งนำตัวคนเจ็บทั้งหมด
ส่งโรงพยาบาลราชวิถีสองคน

และโรงพยาบาลบรามาธิบดี๑คน

ก็คือนายนัทธวุฒิพินิษฐ์ใหม่อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งถูกยิงเข้าที่ซี่โครงซ้ายหนึ่งนัด
ราวนมบริเวณหน้าอกขวาหนึ่งนัด

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบรามาธิบดี
ขณะนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุฮะ

เวลาสักประมาณสี่โมงครึ่งช่วงเย็นนี้นะครับ
ระหว่างที่คนในงานแต่งกำลังดื่มกินเลี้ยงสังสรรค์กันอยู่
จู่มีกลุ่มคนร้ายสี่คนครับ

ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในซอยประมาณ สองถึงสาม คัน
เมื่อมาถึงคนร้ายสองในสี่ที่มีอาวุธปืนนะคุณนะ

กระหน่ำยิงเข้ามาในงานแต่งงานครั้งนี้
ยิงไปที่โต๊ะของแขกในงานเลี้ยง

เป็นรุ่นน้องที่เคยเรียนในสถาบันเดียวกันกับเจ้าบ่าว
เพราะว่าเจ้าบ่าวเรียนสาบันเทคโนดังแห่งหนึ่ง

ก่อนหน้านี้นะฮะก่อนหน้าที่คนร้ายจะก่อเหตุยิง

ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางถนนรัชดาภิเษกนะฮะ
ประมาณสองคันเข้ามาจ่อ

เห็นบอกว่ามีการมาดูบ้านเราไว้ก่อน

กี่คนทั้งหมด ทั้ง

คนครับ มีอาวุธปืนทุกคนเลยไหม?
มีอาวุธปืนอยู่ประมาณสองคน
ขี่มอไซค์มาแล้วก็มาจอดอยู่หน้าบ้าน
มาจอดหน้าบ้านแล้วก็ ชักปืนมายิง

ไม่พูดเลยไม่พูดเลยแล้วก็สาดยิงเข้ามาเลย
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพ่อของเจ้าสาวนะครับ
เปิดเผยถึงข้อมูลบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย

เป็นช่วงที่งานพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยังคงนั่งกินเลี้ยงกันอยู่ที่ลานจอดรถจุดเกิดเหตุนะฮะ
ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เคยเรียนสถาบันเดียวกัน

จากนั้นพ่อเจ้าสาวก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะฮะ
พ่อบอกก็รู้สึกเสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นในงานแต่งของลูกสาว

ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจได้กันตัวเพื่อนของผู้บาดเจ็บ
ก็คือฝั่งของเจ้าบ่าวจำนวนแปดคน
สอบปากคำเพื่อหาสาเหตุการก่อเหตุครั้งนี้
แล้วก็ต้องไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนีของคนร้าย
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะถือว่าเป็นเหตุอุกอาจจริง